คุณผู้ชมช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้า
คดีดังตั้งแต่ปีที่แล้วสักประมาณเดือนกรกฎาคม
ต่อเนื่องเดือนสิงหาคมจุดเกิดเหตุด้านหลังนี้ฉันเลยค่ะ

ที่เขาชีจันทร์คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
กรณีที่คนร้ายสักประมาณ หกเจ็ด คน
ไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิง
ฟอร์สกับน้องสปายจนกระทั่งเขาเสียชีวิต
คนที่บงการหลังจากนั้นตำรวจสืบทราบมาก็คือเสียอ้วน

บงการสั่งฆ่าน้องสปายคือไปชอบพอเขา

แล้วเสียอ้วนเนี่ยโอ้โหทุ่มเทมาก

เสียอ้วนชื่อจริงชื่อว่านายปัญญายิ่งดัง

พร้อมพวกหกคนใช้อาวุธปืน
ก่อเหตุยิงนางสาวปวีนานาเมืองรักหรือว่าน้องสปายอายุยี่สิบปี
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ถูกยิงด้วยก็คือนายอนันตชัยจริตรำ
หรือว่าน้องฟอสอายุยี่สิบเอ็ดปีเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือนี่แหละค่ะที่บอกไปบริเวณเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีคือเหตุการณ์จริงๆเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน
ระหว่างที่น้องสปายเดินทางมาไหว้พระในโอกาสครบรอบวันเกิด ยี่สิบ ปี
เสียอ้วนเป็นเจ้าของสถานบันเทิงในพื้นที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
เป็นคนบงการแล้วก็วางแผน โดยให้นายสายันศรีสุขแฝงตัว
เป็นแฟนของเพื่อนผู้เสียชีวิต ใช่ครับก็มาใช้ชีวิตมาเที่ยวอยู่ด้วยกัน
ที่พัทยาที่ชนบุรีนะฮะ นี่คือน้องฟอสกับน้องสปายนะคะ เนี่ยให้นายสายันศรีสุขเนี่ย
แฝงตัวเป็นแฟนของเพื่อนผู้เสียชีวิตทำหน้าที่เป็นคนชี้เป้า
แล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวของฟอสกับสปายต่อมาให้นายเกียรติศักดิ์สุราง
แสงมีบุญหรือว่าบอลทำหน้าที่ขับรถยนต์พานายนรงวรินวรินทรเวศหรือว่าบ่าว
มือปืนจากภูเก็ตเลยนะ พร้อมกับให้นายจิรศักดิ์อุนายบันหรือว่าป๊อบบี้
ทำหน้าที่ขับรถยนต์ให้กับเสียอ้วน ใช่เพราะตอนนั้นมีรถที่ก่อเหตุเนี่ยสองคัน
ขับตามกันมาแล้วก็โอ้โหวางแผน จอดปิดทางคันหนึ่งลงมาอีกคันหนึ่ง
นี่แหละทำหน้าที่ขับรถให้กับเสียอ้วนสะกดรอยตามผู้เสียชีวิต
ส่วนนายกฤษณะศรีศุกร์หรือว่ามดเป็นผู้ช่วยนายบอลนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นเสียอ้วนหลบหนีไปประเทศกัมพูชา
ผ่านทางช่องทางธรรมชาติทีนี้ทางการไทยตอนนั้นประสานกับทางการกัมพูชา
กระทั่งวันที่สิบห้าสิงหาคมภาพนี้ค่ะครับเสียอ้วนเนี่ย
โดนจับกลุ่มได้ที่จังหวัดไประเวง ขณะเตรียมหลบหนีเข้าเวียดนาม
ก็เลยประสานรับตัวกลับมาวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเสียอ้วนสารภาพตอนนั้นนะคะ
บอกว่าเป็นผู้สั่งการจริงสาเหตุมาจากความหึงหวง
หลังจากที่ฝ่ายหญิงก็คือสปายเริ่มตีตัวออกห่าง
ก็เลยมีการวางแผนให้ทีมงานขับรถมาจากจังหวัดภูเก็ต
มาลงมือก่อเหตุสังหารที่สัตหีบชนบุรี
โดยวางแผนให้นายสายันเข้าไปแฝงตัวตีสนิทกับกลุ่มผู้ตาย
คอยรายงานความเคลื่อนไหวซึ่งจุดสุดท้ายก็คือหน้าเขาชีจันทร์เนี่ย
นี่แหละเป็นจุดที่มีการสังหารนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ไตรรองไว้ก่อนเนี่ยแน่นอนโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตสถาน เดียว ค่ะ
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
วันนี้ศาลจังหวัดพัทยานัดอ่านคำพิพากษาคดีนี้เวลา เก้านาฬิกานะคะ
ซึ่งครอบครัวของน้องฟอสแล้วก็น้องสปายเดินทางมาจากจังหวัดกาลสินเลยนะ
เพื่อมารับฟังคำพิพากษาศาลจังหวัดพัทยาอันนี้เป็นศาลชั้นต้นนะคะ
เดี๋ยวเราต้องติดตามกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยศาลเองจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไรนะ